ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเจอของดีของเด็ดนั่นก็คือกล้วยค่ะ
เออแต่กล้วยที่ว่านี้นะคะไม่ได้ให้โชคให้ลาบนะ
แต่ให้ความอร่อยค่ะเพราะว่าอิ่มด้วยอร่อยด้วยเขามีสุดเด็ดแค่รับที่น้ำจิ้มค่ะคุณ
มานี่เขาปิ้งกันเป็นแผงแบบนี้เลยค่ะ ที่นี่นะคะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ครับ
มหาสารคามก็จะมีของดีของเด็ดอย่างกล้วยร้านนี้แหละเขาขายมานานกว่าหลายปีเหมือนกันนะ
คือเขาจะนิยมทานกันแบบ ร้อนแล้วก็ราดน้ำจิ้ม จริง
เจ้าของร้านเนี่ยคือคุณประนดภาสิกานะคะขายมานานละนะคะเป็นเจ้าของร้านกล้วยปิ้งยี่สิบห้าบาท
บอกว่าร้านนี้นะคะขึ้นชื่อตรงที่น้ำจิ้มหรือน้ำราดนี่แหละรสชาติจะหวานหอมละมุนลิ้น
แล้วก็ตั้งเตาร้อนๆพร้อมเสิร์ฟตลอดเวลาเลย
คือน้ำจิ้มน้ำราดร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้อร่อยเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ครับ
เขาบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับมาด้วยก็คือว่าใช้กะทิน้ำตาลปี๊บเคี่ยวเคี่ยวให้เข้ากัน
แต่ก็ยังมีเคล็ดลับอื่นอยู่แต่ว่าขอปิดเอาไว้เป็นความลับของทาง ร้าน อ๋อ
เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขา

และในส่วนของกล้วยเนี่ยค่ะก็แค่เลือกกล้วยน้ำวาที่สุกกำลังดี
ไม่สุกมากเกินไปเพราะว่าถ้าสุกเกินไปมันก็จะเละ
ถ้าแบบแข็งห่ำมันก็จะแบบกำลังนิ่ม
มันก็แล้วแต่นะคะแต่อันนี้เขากำลังเลือกที่มันกำลังดี
ปอกเปลือกเสียบไม้ขึ้นมาแล้วก็ปิ้งเลย
วันหนึ่งนี้นะคะปิ้งประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยหวีคุณ
อันนี้คือน่าจะเป็นหม้อที่เขาใช้ เคี่ยวน้ำราด

เนี่ยคุณเคี่ยวกันไปเคี่ยวกันไปกวนกันไป

ขายได้วันหนึ่งประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทต่อวันคุณ

สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับครอบครัวนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอากาศช่วงนี้มันก็เริ่มหนาวมาแล้ว
ใครอยากจะหาอะไรร้อนอุ่นทานนะคะ
ไปทานกล้วยปิ้งหรือกล้วยทับได้เลย
อยู่ที่ถนนนครสวรรค์จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงสามทุ่ม
ร้านกล้วยปิ้ง ยี่สิบห้า บาท
นี่ กล้วยปิ้ง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะคุณไปร้านนี้ไปกล้วยไปหากล้วยที่นี่เนี่ยนะ
ไม่ต้องไปหวังพึ่งเรื่องเลขโชคอะไรทั้งนั้น
เอาให้อิ่มท้องเอาให้อิ่มท้องเอาให้มีความสุข

พออิ่มแล้วเดี๋ยวไอดงไอเดียความคิดดีมันก็มา

ใช่ไหมจริงเรากองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้อง
เรากินอิ่มแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องเดินทางไปที่ไหนบ้าง
ต่อจากนี้เราเปิดทรัพย์รับโชคกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม